คุณผู้ชมพาไปเที่ยวงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์

ถูกต้องนะฮะแต่ละปีเขาจะมีการจัดงานช้างขึ้นมา
คนก็จะไปขายข้าวขายของนะฮะกลางวันก็มีขบวนแสดงช้าง
ตกกลางคืนจะมีคอนเสิร์ตปีที่แล้วคุณปูพงศิษคัมภีร์ไปเล่น
ตีกันยับเลย ล่าสุดปีนี้คาราบาวไปเล่น
เดี๋ยวโอ้โหคาราบาล คาราบาลนึกถึงเพลงนี้เลย แล้วแต่ละวงที่เลือก
ตีดีดีดีดิวตีดีดี ดิวถ้าเพลงนี้มาเมื่อไหร่นะ นี่แหละ
ฮอร์โมนมันจะพรุ่งพลาดมันร้าวนะมันร้าวอารมณ์นะ

เพลงมันมันคนก็เลยอยากมันด้วย
ตีกันมันยับเลยคุณผู้ชมไปดูภาพเลยครับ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

คืออย่างที่ผมบอกไปปีที่แล้วเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์ก็ตีกัน ปีนี้ก็คาราบาวไปก็ตีกันอีกครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละฮะกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันตะลุมบอลกันขว้างขวดน้ำใส่กันไล่เตะไล่ต่อยไล่ฟันมั่วซั่วไปหมดคน ขายของก็กรี๊ดด้วยความตกใจอะเนอะ ค่ะ อา
เหมือนเวทีหมอลำที่เราเคยเห็นกันก่อนหน้านี้

ไม่คืออย่างนี้ถ้าสมมุติไปตีกันระหว่างที่พี่แอดเล่นเนี่ยนะ

แล้วไม่เล่นด้วยไง เออ ค่ะ แต่โพสต์โพสต์ชมไม่ทันขาดคำ อ่า
เคไม่ตีหน้าเวทีแต่พอเลิกไงก็ไปตีกันนอกงานไง
หน้างานนะฮะพูดไม่ทันขาดคำไม่รู้ว่าจังหวะกองมันระทึกในใจ
หรือเปล่าหรือเพลงมันแบบจี๊ดหรือเปล่ามันโดนหรือเปล่า
หลังจบงานคอนเสิร์ตนะที่เขาโพสต์ชงกันไปเนี่ยยกพวกมาตีกัน
วัยรุ่นอารมณ์ร้อนยังค้างค้างเตออยู่กับจังหวะกองในใจออกมายกพวกตีกันนอกงานครับ
อันนี้มันคือถนนบริเวณด้านนอกสนามกีฬานะฮะด้านในคือคอนเสิร์ตอยู่ในสนามกีฬา
อันนี้ด้านนอกนะฮะก็ตีกันนะฮะในงานเขาก็ราบรื่นดีแต่นอกงานเนี่ย
ยับเยินครับคุณผู้ชมชาวบ้านก็เนี่ยฮะหลบกันชุลมุนวุ่นวายทีเดียวนะฮะ
ตำรวจก็เอาไม่อยู่ฮะ ฉันแอบคิดเล่นนะว่าอย่างงานแบบนี้
ทำยังไงไม่ให้มีเหตุการณ์วัยรุ่นตีกัน ไป จ้างศิลปินทางเหนือดิ เออทำยังไง ดีอะ
ตอนย้อนตะตอนย้อนมันจะตีกันไหม ก็ต้องลองดู แต่มันจะไม่มีคนซื้อบัตรไปดูหรือเปล่า
อันนี้เราไม่ทราบว่ามันต้องจังหวะไหนถึงจะแบบว่าไม่ตีกัน ก็หลังเขาห้ามเอาเหล้าเข้าไปดื่ม
ใช่ แอบเข้าไปบางคนกินก่อนก่อนเข้าด้วยซ้ำเมาไปแล้วแล้วก็ไปเนี่ย แอบมันเข้าไปดื่ม
หน้าเวทีนะ หาทางแก้กันดูเดี๋ยวงานดีๆเสียหายหมด